ความคืบหน้าคดีที่พบศพของ
ย่านผนโยธินที่ชื่อว่านายปรัชญา อำนันคมณีนะฮะ
อายุห้าสิบเก้าปีนะถูกพบเป็นศพถูกฆ่ารัดคอด้วยสายไฟ
อยู่ที่ห้องพักชั้นแปดของคอนโดแห่งหนึ่งย่านดอนเมืองกรุงเทพนะครับ
ตอนที่พบศพคือประมาณเที่ยงวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
ก็ที่เกิดเหตุ จากการตรวจสอบของตำรวจ
พบว่านายปรัชญาพาเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งมาที่ห้องในช่วงปีใหม่
แล้วผู้ชายคนนี้หายจากห้องพักแห่งนี้ไปหลังจากที่เกิดเหตุในการพบศพ
โดยพบว่ามีการนำมือถือแล้วก็เอารถของผู้ตายไปด้วยนะครับ
ตอนที่ติดต่อไม่ได้เนี่ยทางญาติเขาก็ไปแจ้งความกับตำรวจสอนอดอนเมืองเอาไว้ให้ตามหาผู้ตาย
เพราะว่ามีลักษณะแปลกอย่างเช่นส่งข้อความทางไลน์มาขอยืมเงินแม่มายืมเงินเพื่อน
ด้วยข้อความที่ปกติแล้วก็จะไม่ใช้คำพูดเรียกตัวเองแบบนี้แล้วหายออกจากบ้านไปเงียบเลย
ก็เลยเอ๊ะเอกใจไปแจ้งความดีกว่า
ก่อนที่ตำรวจจะมาตรวจสอบที่ห้องพักนะครับก็พบว่านายปรัชญากลายเป็นศพไปแล้วนะฮะ
พบเมื่อเที่ยงวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
ที่สุดแล้ว วันนี้ตำรวจสอนอดอนเมืองสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ก็คือผู้ชายเนี่ยฮะตามภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นว่ามาที่คอนโดแห่งนี้กับผู้ตายเนี่ย
ชื่อว่านายอธิพันธ์พิมพ์เรืองอายุสามสิบสี่ปีนะ
ก็เป็นชาวคณะยาวกรุงเทพเนี่ยนะ
ที่ขับออกไปจากคอนโดหลังจากที่ก่อเหตุแล้วเนี่ยนะ
ไปจอดทิ้งไว้ที่ลานจอดรถเอกชนแห่งหนึ่งในซอยผลโยธินหกสิบเก้าทับเจ็ด
แล้วทีนี้ชุดสืบสวนเขาตามไปตามรถไป
พอผู้ต้องหาจอดไว้แล้วเดินกลับมาเอารถ
เจ้าหน้าที่ก็เข้าควบคุมตัวเลยนะฮะ
แล้วก็นำตัวไปตรวจค้นที่ห้องพักของผู้เสียชีวิต

แล้วก็เอาตัวมาสอบสวนที่สอนอดอนเมือง
ที่สุดแล้วก็ยอมรับสารภาพว่าลงมือฆ่านายปรัชญาจริงนะ
วันนี้นายอธิพันธ์นะครับ
ถูกตำรวจคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่คอนโดมิเนียมที่เกิดเหตุนะครับ
จุดแรกที่ผู้ต้องหาไปชี้จุดก็คือ
ในห้องพักชั้นแปดนะบริเวณห้องนอนของผู้ตาย
ผู้ต้องหาอ้างว่ามีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ผู้ต้องหาเนี่ยใช้สายไฟพันคอผู้ตาย
โดยผู้ตายนอนอยู่ในสภาพคว่ำหน้าจนถึงแก่ความตาย
เพราะโมโหทะเลาะกัน เนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยคบหากัน
แล้วก็เข้าออกคอนโดที่เกิดเหตุอยู่เป็นประจำ
แต่ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ย
อยากจะ กลับบ้านปีใหม่แต่ผู้ตายไม่ยอม
ก็เลยมีปัญหากันทะเลาะกัน
ผู้ต้องหาพอใช้สายไฟพันคอผู้ตาย
จนเขาเสียชีวิตแล้วก็ลงลิฟต์
แล้วก็ขับรถยนต์ของผู้ตายออกจากคอนโดไป
แล้วเขาก็เอาทรัพย์สินมีค่าไปด้วยนะคะเขาบอกก่อนหนีไปเอามือถือไป
ขับรถของผู้ตายไปไปที่จังหวัดนครสวรรค์เอามือถือไปขาย
เห็นไหมเนี่ยเปิดประตูไปอย่างนี้เลยนะครับแม่คือฆ่าเขาตายอยู่ในห้องเลยนะ
แล้วก็ไปอย่างนี้เลยนายอธิพันธ์อ้างว่ารู้จักกับผู้ตายได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
วันเกิดเหตุต้องการกลับบ้านต่างจังหวัดช่วงปีใหม่แต่ผู้ตายหึงหวง
กลัวว่าจะกลับไปหาแฟนเก่าก็เลยมีปากเสียงกันโดยผู้ตายขู่เขาว่าจะแจ้งความจับ
เพราะว่าระหว่างที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมีการเสพยาไอซ์ ตัวเองก็เลยพลั้งมือใช้สายไฟรัดคอเขาจนเสียชีวิต
ใช้เวลาก่อเหตุประมาณสิบนาทีจนแน่ใจว่า ผู้ตายเนี่ยตายแน่ๆส่วนทรัพย์สินที่ขโมยไปก็เพราะว่าไม่มีเงินก็เลยต้องการนำไปขาย
ก็ต้องต้องหาว่าเพราะเขารู้ว่าเขาอยู่สุขมอยู่ที่ไหน
ก็อยากขอโทษอยากคือสิ่งที่ทำไปก็คือเป็นอารมณ์ชั่ววูบไม่ได้ตั้งใจครับ
ตำรวจนครบานเปิดเผยว่าหลังจากได้รับแจ้งความจากน้องสาวว่าพี่
ชายหายตัวไปนะครับชุดสืบสวนก็ไปสืบสวนก่อนจะจับกลุ่มนาย
อธิพันธ์ได้นะฮะจากการสอบสวนอธิพันธ์ก็สารภาพว่าลงมือ
ก่อเหตุจริงก็อ้างว่าบันดาลโทษะอย่างที่เราบอกไปนะครับ
ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เนี่ยญาติผู้ตายบอกว่า
ผู้ตายเป็นอดีตสจวดสายการบินแห่งหนึ่ง
อายุห้าสิบเก้าปีแล้วแล้วก็ลาออกจากงานมาได้สักสองปีนะครับ

ก็เป็นคนที่รักเพศเดียวกัน แล้วทางน้องเนี่ยบอกว่าพบพี่ชายครั้งสุดท้ายเนี่ยคือยี่สิบแปดธันวาคม
ก่อนจะออกจากบ้านพักย่านลำลูกกาไป ญาติก็คิดว่าคงมาพักที่คอนโดที่ดอนเมืองนี่แหละ
ก็ไม่ได้สงสัยอะไรเนื่องจากตอนทำงานก็จะมาอยู่ที่คอนโดแห่งนี้เป็นประจำอยู่แล้ว
จนสามมกราคมมีข้อความทางไลน์จากโทรศัพท์ของผู้ตายก็คือนายปรัชญาเนี่ยนะฮะ
มาหาแม่มาขอเงินแม่สามหมื่นบาทอ้างว่าอยู่พัทยากระเป๋าสตางค์หายไม่มีเงินติดตัว
ขอให้แม่โอนเข้าบัญชีให้หน่อยแต่ว่าทีนี้ทางแม่กับญาติญาติเขาก็สงสัย
เพราะว่าปกติแล้วผู้ตายจะไม่เรียกตัวเองว่าแม่กับลูก เวลาคุยกันเวลาส่งข้อความหากัน
จะใช้ชื่อเล่นแทนตัวเองชื่อว่าโจ้ใช้แบบนี้ตลอดเลยก็เลยสงสัยแม่ก็ไม่โอนเงินให้
แล้วก็ยังทราบอีกว่าข้อความจากไลน์เนี่ยจากโทรศัพท์เครื่องของผู้ตายเนี่ย
มีส่งไปหาเพื่อนในกลุ่มไลน์เพื่อขอยืมเงินนะแล้วก็ส่งภาพโบสถ์ที่กำลังก่อสร้างไปให้
อ้างว่ากำลังจะทำบุญครั้งใหญ่ต้องการสร้างโบสถ์ใครจะร่วมทำบุญขอให้โอนเงินเข้าบัญชีให้หน่อย
เข้าบัญชีเนี่ย นายอธิพันธ์พิมพ์เรือง หลายคนก็เอ๊ะ ทำไมต้องโอนเข้าบัญชีนายอธิพันธ์พิมพ์เรือง
ญาติก็เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความเมื่อวันที่สี่มกราคมแล้ววันที่ห้า
พอย้อนไปดูประวัติผู้ต้องหาคนนี้เนี่ยนายอธิพันธ์คนนี้เนี่ย
เขามีรสนิยมชายรักชายรักเพศเดียวกัน
เขาเคยหอบเงินสองแสนบาท ทองอีกสองบาท
ไปขอแต่งงานกับผู้ชายอีกคนนึงภาพนี้ค่ะ
ขอแต่งงานกับนายภัยบูลศรีโพหรือน้องบอลเล่อายุสิบเก้าปี
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีจัดงานกันใหญ่โตเลยนะ
แล้วก็เป็นข่าวดังเลยค่ะคุณผู้ชม
นายอธิพันธ์เนี่ยบอกว่าเป็นนักธุรกิจสัญญาว่าจะดูแลน้องบอลเล่อย่างดี
จะส่งเสียให้เรียนหนังสือจะให้มีอนาคตที่ดี
หลังแต่งงานก็ไปอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ
แล้วจากนั้นก็มาก่อเหตุนี้ มาฆ่ารัดคอเพื่อนชายคนสนิทที่เพิ่งรู้จักกันเนี่ย
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องบอลเล่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ก็ไปเจอกับพี่สาวของน้องบอลเล่ชื่อว่านางสาวนงนุษย์เกษีสังอายุสี่สิบปี
พี่สาวของน้องบอลเล่เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
หลังจากแต่งงานกันได้สี่เดือน
นายอธิพันธ์เข้ากับครอบครัวไม่ได้โดยเฉพาะแม่
เพราะเป็นคนที่ไม่ทำตามสัญญาที่ให้ไว้
ก็เลยตัดสินใจพาน้องบอลเล่ไปทำธุรกิจขายกระเป๋ากับครอบครัวที่กรุงเทพ
หลังจากนั้นหนึ่งปี น้องบอลเล่โทรศัพท์กลับมาหาญาติที่บ้าน
แล้วก็ระบายความในใจว่ามาอยู่กรุงเทพกับนายอธิพันธ์นะ
ลำบากมากทั้งกายใจ นายอธิพันธ์ปล่อยให้น้องบอลเล่เนี่ยขายของตามลำพัง
ตัวเองก็อ้างว่าไปทำธุรกิจแต่จริงแล้วไปมีผู้ชายคนอื่น
ไม่เคยให้กำลังใจกันดุด่ากันตลอด
ต่อมานายอธิพันธ์บอกว่านายอธิพันธ์ล้มป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็เป็นหลายโรค
น้องบอลเล่ก็เลยต้องทำงานหนักหาเงินมารักษา
ค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะผ่อนรถค่ารักษาพยาบาล
บอลเล่เป็นคนจ่ายหมดเลยเป็นคนทำงานอยู่คนเดียว
ทางบ้านก็ให้กำลังใจตลอดแล้วก็บอกกับน้องโบเล่ว่า
เอาอย่างนี้ถ้าไม่ไหวกลับบ้านเถอะ
ถ้าทนพฤติกรรมของนายอธิพันธ์ไม่ไหวให้กลับบ้าน
ก็ที่สุดแล้ว น้องบอลเล่เขาก็ตัดสินใจกลับบ้านนะฮะ

อ่าเมื่อต้นเดือนธันวาคมหกหนึ่งนะ
บอลเล่ก็หนีนายอธิพันธ์กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดที่อุดรธานี

พี่สาวบอกว่าพอน้องกลับมาก็พาไปสมัครงาน
ทำงานที่ห้างแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
ตอนที่หนีกลับมาได้สักสามวันนายอธิพันธ์มาตามง้อนะ
แต่ว่าบอลเล่นี่คือชี้หน้าไล่เลยบอกไม่ต้องเข้าบ้านเลยไม่ให้เข้าบ้านเลย
นายอธิพันธ์ก็กลับไป มารู้ข่าวอีกทีก็นี่แหละ
กลายเป็นผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่ารัดคอเขาตาย
ทิพันธ์ก็บอกว่าก็เลิกรากับแฟนเก่าไปปีนึงแล้ว
คบกับแฟนใหม่ได้สัปดาห์หนึ่งก็ไปฆ่ารัดคอเขาอะ